ดังนั้นวันนี้มาดูข่าวเช้าสดใสของเราบ้างดีกว่านะครับ
ก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาจจะปิดหรือว่าอาจจะเลื่อนการขึ้น
ยืนยันแล้วนะคะว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ
จะเปิดให้พุทธศาสนิกชนขึ้นเขาคิชกูฏแน่นอนค่ะครับ
นายวิทูรัฐศรีนามผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แถลงข่าวหลังมีกระแสจากโลกโซเชียล
บอกว่าจะเลื่อนนามัศกาลปิดทองรอยพระพุทธบาทหลวง
เขาคิชกูธอย่างไม่มีกำหนด
ยืนยันมาแล้วปีนี้จะจัดงานช่วงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสาม
ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้
และจะเปิดให้นามัศกาลปิดทองรอยพระพุทธบาทพลวงไป
จนถึง ยี่สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้

แล้วก็ให้เป็นไปตามคลองความเชื่อและความศรัทธาค่ะ
ทางจังหวัดดำเนินกิจกรรมไปตามปกติ
และจะไม่ให้กระทบต่อความปลอดภัยของพุทธศาสนิกชนนะคะ
และก็ไม่ให้กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่า
รอยต่อ ห้า จังหวัดของภาคตะวันออก
บรรยากาศการนามัศกาลปิดทองรอยพระบาทพลวงปีนี้นะคะ
เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้ง
เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนมีทุนทรัพย์น้อย
ไม่สามารถเดินทางไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทที่ชมพูทวีปได้
นามัศกาลที่จุดนี้
อกจากนี้ห้ามก่อสร้างที่พักบนยอดเขาเพิ่ม
แต่ให้อุทยานเป็นผู้พิจารณาพื้นที่อำนวยความสะดวกเอง
โดยเฉพาะจุดปฐมพยาบาลนะคะไปฟังรายละเอียดค่ะ ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสามก็เป็นไปตามปกติเพราะฉะนั้น ผม ผมไม่ใช่เจ้าพิธีบวงสรวงถ้าผมทำคงไม่มีใครศรัทธาผมก็ทำในส่วนของความเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดก็
คือว่า เป็นเหมือนกับเป็นพิธีเปิดนะครับ พิธีเปิดการอนุญาต ที่ให้มีการดำเนินกิจกรรมที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ วันนี้นะคะจะมีพิธีเปิดให้อนุญาตให้ดำเนินการในเขตอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏบริเวณอ่างเก็บน้ำพลวง
เพื่อเป็นการประกาศสร้างความชัดเจนให้กับผู้แสวงบุญ
แล้วก็ประชาชนได้รับทราบถึงการเริ่มต้นเทศกาลนี้ค่ะ ครับ